ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนะครับก็ได้สั่งตรวจสอบพฤติกรรมของดาบตำรวจชัยภูมิ
ใช้รถตราโล่ไปขนซากกระทิงนะครับ
หากพบผิดจริงก็จะให้ออกจากราชการและพร้อมที่จะขยายผลถึงนายทุนครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้จากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูเขียว
ตรวจยึดซากกระทิงจำนวน แปด ถุงปุ๋ยน้ำหนักกว่า สองร้อยสี่สิบหก กิโลกรัม
ได้ที่บริเวณเขื่อนจุลาพรจากรถตราโล่
ของสถานีตำรวจภูทรคอนศาลจังหวัดชายภูมิ

โดยมีดาบตำรวจมงคลบุญมาถุนอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ผู้บังคับหมู่งานจราจรและนายปรีชาปราบพราน
อายุ สามสิบสอง ปีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ความคืบหน้าล่าสุดพลตำรวจโททวิชาติพลศักดิ์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามเปิดเผยนะครับว่า
เมืองต้นได้รับรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว
สั่งการให้ตรวจสอบย้อนหลังอย่างละเอียด
ถึงพฤติกรรมของดาบตำรวจมงคล

หากพบกระทำผิดจริงจะให้ออกจากราชการสถานเดียว
พร้อมดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและอาญา
ขณะที่พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งรับผิดชอบ

ก็ได้สั่งการให้ตรวจสอบอย่างเด็ดขาด
เกี่ยวกับพฤติกรรมนายตำรวจนายนี้เช่นกัน
พร้อมสั่งกวาดล้างผู้กระทำความผิดทุกประเภท

หากกระทำผิดจริงก็ต้องถูกลงโทษ
เนื่องจากใช้รถตราโล่ในการขนย้ายสัตว์ป่า
และจะมีการขยายผลถึงผู้จ้างหวานด้วย